จากขอนแก่นแล้วมาดูที่โคราชบ้านเฮากันบ้าง
เพราะว่าพื้นที่นี้นะคะก็เป็นพื้นที่ตั้งของวัดบ้านไร่นะคะ
ซึ่งบรรยากาศที่นั่นนะคะเรียกว่าคึกคักไม่แพ้กันเลย
โดยเฉพาะเหล่าบรรดาเซียนพระตอนนี้ทั้งเซียนพระคนไทยเซียนพระต่างชาติเนี่ย
ก็แห่แหนไปที่นั่นไปจับจองพระเครื่องหลวงพ่อคูณกันคับข้างเลยค่ะ
ไปที่นี่เลยคุณผู้ชมโรงแรมเมืองทอง
บริเวณหลังอนุสวรีเท้าสุรนารีในเขตเทศบาลนครนครราชศรีมา
ซึ่งบริเวณนี้นะคะจะมีแผงพระอยู่กว่าสองร้อยแผง
เป็นแหล่งรวมวัตถุมงคลเลยล่ะ
ว่ากันว่ามากที่สุดในจังหวัดก็ว่าได้คุณ

ตอนนี้ค่ะมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเดินทางมาเป็นจำนวนมาก
เพื่อมาเช่าบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ
เรียกว่าก่อนหน้านี้นะเคยเงียบเหงาเพราะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
แต่วันนี้กลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะ
มาส่องพระมาดูนะว่าวัตถุมงคลที่เคยปลุกเสกโดยหลวงพ่อคูณ

ใช่เป็นที่ต้องการมากมายเลยนะคะ
เป็นเจ้าของแผงพระหม่งโคราชบอกว่าตอนนี้นะ
เหล่าเซียนพระชาวไทยก็เดินทางมาเช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ
กันคึกคักเลยรวมถึงนักสะสมพระจากต่างประเทศก็มาด้วยโดย
เฉพาะชาวสิงคโปร์มาเลเซียไต้หวันฮ่องกงและจีน
ไม่ได้มากันเป็นคนสองคนนะเขามากันแบบทัวร์เลยคุณ
โอ้โหมาเป็นคณะทัวร์ใหญ่เลยนะ

แน่นอนแล้วค่ะคุณผู้ชมไปฟังเสียงของเจ้าของแผงพระกันหน่อยค่ะ
คนต่างชาติมาส่อหาทั้งมาเลทั้งสิงคโปร์ทั้งญี่ปุ่น
ที่มาส่องหาก็จะเป็นอันดับแรกเลยต้นก็คือหลวงพ่อคูณ
รองลงมาก็จะเป็นครูบากิษณะครับผม
เช่าบางทีถ้าเกิดเขาพอใจบางทีก็เช่าเป็นเป็นหลัง
รังหนึ่งก็ตกแล้วก็บางทีถ้าเกิดเป็นกล่อง
เป็นกล่องก็ร้อยกล่องห้าสิบกล่อง มีมากเอามาก
ค่ะนี่เป็นคำบอกเล่าคำยืนยันของเจ้าของแผงพระ
เพียงแค่แผงเดียวนะแล้วเขามีกว่าสองร้อยแผงอะค่ะ
แต่ละแผงก็จะมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อคุณมากมายเลย
และหลายคนบอกว่ามันจะไม่สามารถหาวัตถุมงคลที่หลวงพ่อคุณปลุกเสกได้แล้วไง
ก็ต้องมาหาเช่าบูชาของที่มีอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
เรียกว่าเป็นพลังแห่งความศรัทธาที่มีอย่างล้นหลาม
ไม่ใช่เฉพาะชาวไทยแต่ก็มีทั้งชาวต่างชาติด้วยนะคะ
หลายคนก็อยากจะเก็บเอาไว้เพื่อที่จะบูชาเป็นสิริมงคลต่อไป
บางคนที่เป็นเซียนพระเล่นพระจริงเนี่ยก็อยากจะเก็บเอาไว้
เพื่อที่จะเช่าบูชาต่อให้เขามาเช่าบูชาจะได้ราคาสูงขึ้น

แต่ท้ายที่สุดนะคุณผู้ชมมันก็อยู่ที่ตัวเรา
จะคิดดีประพฤติดีปฏิบัติดีต่อให้เราบูชาสิ่งของที่เป็นมงคลเท่าไหร่ก็ตาม
แต่ถ้าเราคิดไม่ดีทำไม่ดีมันก็ไม่ได้มีผลดีต่อเราหรอกนะคะ
อันนี้เอามาให้ดูบรรยากาศกันเพราะเชื่อว่าในช่วงนี้
ช่วงที่จะมีการจัดงานพระราชทานเพลิงศพในหลวงพ่อคูณเนี่ยนะคะ
ก็จะมีบรรยากาศแบบนี้แหละคึกคักหลายจังหวัดเลย
รวมไปถึงคุณผู้ชมท่านใดนะที่เป็นศิษยานุสิตอยากจะสะสมอยากจะเก็บของที่ระลึกเกี่ยวกับหลวงพ่อคูณ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษเราก็มีจัดพิมพ์ให้กับคุณผู้ชมได้หาซื้อกันด้วยนะคะ
ที่ร้านหนังสือแล้วก็เซเว่นอีเลเว่นนะคะ
โอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้อะไรที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณเนี่ยนะคึกคักไปหมด

โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคุณผู้ชมนะ